ท่านผู้ชมครับ เด็กสาวคนนี้น้องน่าสงสารมากนะฮะ
ปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีค่ะวันนี้เนี่ยทางชาวบ้านเขาไปแจ้งมูลนิธิวินวิน
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับให้มาช่วยเหลือเด็ก
แล้วก็พาไปแจ้งความน้องบอกว่าถูกพ่อแท้ข่มขืนมาสิบกว่าปี
ค่ะ ปัจจุบันน้องอายุสิบเจ็ดนะ คือสาเหตุเนี่ยน้องบอกว่า
เวลาพ่อเมายาบ้าเสพยาบ้า แล้วจะมากระทำกับน้อง
เพราะพ่อบอกว่าน้องเนี่ยหน้าเหมือนแม่ แม่ที่เลิกกับพ่อไปตั้งแต่น้องเนี่ย
อายุหกขวบนะครับนี่ฮะทางคุณวินสุธีรชัยนะครับ
เป็นประธานมูลนิธิวินวิน พาเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดปี
ไปแจ้งความที่สพนขามจังหวัดชนบุรีนะครับว่าถูกพ่อแท้เนี่ย
สมมุติว่าชื่อในต้อมกันแล้วกันนะ ข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศมาสิบกว่าปี
คือน้องไม่กล้าบอกใครนะครับเพราะว่าพ่อเนี่ยขู่
ว่าถ้าเกิดไปบอกใครเนี่ย จะฆ่าทั้งตัวเธอแล้วก็น้องชาย
ซึ่งปัจจุบันน้องชายอายุสิบเอ็ดขวบ ส่วนตัวน้องเนี่ยอายุสิบเจ็ดนะครับ
น้องก็เลยไม่กล้าบอกแล้วทุกครั้งที่ก่อเหตุเนี่ยคือพ่อจะเสพยาบ้า
พอพ่อเสพยาบ้าแล้วพ่อก็จะมีอารมณ์ทางเพศแล้วก็จะมาข่มขืนลูกสาว
โดยจะบอกว่าลูกเนี่ยหน้าเหมือนแม่ คือแม่ของเด็กเลิกกับพ่อของเด็กไปตั้งแต่
เด็กอายุหกขวบนะฮะสำหรับพี่สาวคนโตตอนนั้นนะครับ
แล้วก็จะถูกล่วงละเมิดมาตลอดนะน้องบอกว่าแรกพ่อก็มา กอดลูก
ก็คิดว่าพ่อก็กอดเหมือนกับพ่อกับลูกสาวทั่วไปแต่สุดท้ายเนี่ยถูกกระทำ
ล่วงละเมิดนะข่มขืน จนกระทั่งล่าสุดพอเด็กโตขึ้นมาปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
มีคนที่เขาย้ายมาอยู่ห้องข้างกัน เขาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมเด็กสาวคนนี้ดูซึมซึมเศร้าแบบผิดปกติ
สุดท้ายน้องก็ตัดสินใจนะฮะเล่าให้กับเพื่อนบ้านฟังเพราะทนไม่ไหวแล้ว
แล้วเพื่อนบ้านก็เลยไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิวินวิน คุณวินนะครับที่เป็นประธานมูลนิธิบอกว่าหลังจากทราบเรื่องก็รีบไปช่วยเหลือเด็กทันทีนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่เป็นพ่อที่ก่อเหตุกับเด็กด้วยเพราะเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น
เราก็ได้พาน้องเนี่ยไปตรวจร่างกายในเบื้องต้นนะครับ ที่โรงพยาบาลในพื้นที่ ก็ค้นพบว่ามีร่องรอยการมีเพศสัมพันธ์จริงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ไปนะครับ ก็คือเราพาน้องเนี่ยมาแจ้งความนะฮะแล้วก็เพื่อดำเนินการกระบวนการการยุติธรรมเนี่ยนะครับ เพื่อไป
คือน้องไปตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว

คือทางแพทย์ก็ ระบุชัดนะครับผลการตรวจสอบเนี่ยพบว่า
วัยเพศของเด็กสาวคนนี้มีลักษณะการถูกล่วงละเมิดนะครับ
ก็เลยมาแจ้งความตำรวจบอกว่าตามขั้นตอนเดี๋ยวต้องขออนุมัติศาลก่อนนะฮะ อ่า
เพื่อขอหมายจับในคดีที่ก่อเหตุกับลูกสาวนะฮะสำหรับคนก่อเหตุ
แต่ตำรวจสพนขาม ไปที่บ้านของเด็กสาวคนนี้เลยนะครับ
แล้วก็ได้เจอกับพ่อของเขา อยู่ที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุนะครับ
โดยไปควบคุมตัวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสียงดัง
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาร้องเรียนไปเรื่องการส่งเสียงดังนะครับ
ก่อความวุ่นวายนะครับแล้วก็พฤติกรรมการเสพยาเสพติดด้วย
แต่ตรวจปัสสาวะเบื้องต้นแล้วไม่เจอสารเสพติดนะฮะ
แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่าขอคุมตัวไว้ก่อน ค่ะ
เพื่อรอเกี่ยวกับเรื่องของหมายจับที่ไปกระทำกับลูกสาว
จะได้ควบคุมตัวต่อได้ทันทีเลย ตำรวจก็รีบจัดการให้ทันทีก่อนเลย ค่ะ